มาดูเรื่องที่น่ายินดีหรือเปล่าเพราะว่าไม่รู้จะดีใจกับพี่
แกดีหรือเปล่าเพราะมันมีคนแชร์เยอะมากบอกว่าพี่มนต์สิทธิ์ในที่สุดก็ถูกสัก
ทีค่ะกับรางวัลที่หนึ่งเก้าใบแม่เจ้าคนเนี่ยไปแห่แสดงความยินดีกันเยอะ
เลยจากมนต์สิทธิ์คำสร้อยกลายเป็นมนต์สิทธิ์ญาติเยอะเลย
ญาติโทรหาเอ้ยถูกเหรอรางวัลที่หนึ่งจะโทรไปดีใจ
แต่บอกเลยว่าหยุดค่ะวางสายโทรศัพท์ก่อนเลยเพราะว่ายินดีเกอร์แน่นอน
พี่มนต์สิทธิ์เนี่ยได้โพสต์ผ่านโซเชียลส่วนตัวเอาไว้ค่ะบอกแบบนี้
ระวังมิจฉาชีพหลอกผมเนี่ยไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อนาคตเนี่ยอาจจะถูกค่ะอย่าทำเลยมันไม่ดี
จริงแล้วเป็นภาพนี้คือเป็นภาพที่พี่แกถือลอตเตอรี่จริงคุณผู้ชม
แต่เป็นภาพที่โดนตัดต่อนั่นเองค่ะเพราะว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัว
พี่มนต์สิทธิ์บอกอย่ามาเล่นแบบนี้อย่ามาเล่นกันแรง
ใช่ขอบคุณแฟนเพลงที่หวังดีก๊อฟส่งมาให้ดู
คือแบบนี้ที่ต้องบอกว่าอย่าไปตัดต่อทำอะไรเขาแบบนี้เพราะว่าอะไร
ตัดต่อว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนี่คือในเว็บไซต์พนันออนไลน์ เออนี่แหละ
ชวนเชื่อ ใช่เนี่ยเป็นเก้าใบเลยนะเป็นตัวเลขเจ็ดสามแปดแปดเจ็ดแปดเว็บพนันออนไลน์
เอาไปลบตัวเลขแก้เป็นรางวัลที่หนึ่งก็คือ สาม แปด สี่ สาม เก้า ห้า น่ะดูชัดๆทั้งจริงทั้งปลอม
คุณผู้ชมขากันเนียนอยู่นะเออดูแล้วก็ดูดีนะฮะแล้วก็หลายคนนะฮะในเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
เพื่อทำอะไรโน้มน้าวให้เหล่านักเสี่ยงโชคมาหลงเชื่อกัน
มาเล่นโชคกันกับแบบนี้แล้วจะได้โชคแบบพี่มนต์สิทธ
มนศิษย์ก็เลยบอกว่าขอเบรกก่อนเลยผมไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์เลย
แล้วพี่มนต์สิทธิ์บอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบขำด้วยค่ะยังพอจะขำออกนะ
ว่าเมื่อวานนี้ญาติพี่น้องคนรู้จักโทรมาเยอะเลยค่ะ
โทรมาแนะนำตัวก็มีนะบางคนญาติห่างอาจจะไม่สนิทเท่าไหร่แล้ว
ไหนพี่ถูกเก้าใบขนาดนี้สนิทหน่อย

แนะนำตัวกันก่อนค่ะพี่มนต์สิทธิ์ก็บอกว่าเออกลัว
แฟนคลับแล้วก็ญาติของตัวเองจะไปหลงเชื่อกับเว็บดังกล่าวด้วย
แล้วก็จะสูญเสียเงินกันไปนะครับ
ตอนนี้ไม่นิ่งเฉยนะคะปรึกษาทนายความเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ไปฟังพี่มนต์ซิอุ้ยหนหวยเนอะ หลอกลวงประชาชนเนี่ยอย่า
อย่าทำเลยว่ามันไม่ดีเอาหน้าผมไปออกแล้วถือลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โหแฟนเพลงโทรมากันสนั่นหวั่น
ไหวนะครับโอ้โหถ้าถูกขนาดนั้นนะถ้าผมถูกขนาดนั้นสะพานควายโอ้โห คงปิดถนนเลี้ยงกันละ ไม่นานผมก็จะถูกจริงๆนั่นแหละนะครับไม่นานผมก็จะถูกจริงๆนั่นแหละนะครับ เห็นไหม เออ
ไม่ได้ถูกแต่เขาก็ยังไม่หมดหวัง
นานจะถูกจริงเดี๋ยวถูกกับพี่แกบอกแน่นอน คนเราต้องมีความหวังนะคุณผู้ชมค่ะ และ